เมื่อวานพี่น้องสี่คนได้ไหม เออนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ สี่ยอดกุมาร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมขอบคุณจริงนะแล้วเราก็ปลื้มใจที่ไทยรัฐได้เป็นสื่อกลางด้วย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วง
ป่วยกันหมดเลยนะ เห็นเล่นเล่นเดินเดินอย่างเงี้ย เอาเหรอ
มีไข้ไอกันนะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสี่คนพี่น้องนะครับ
ก็พ่อไปทำงานพ่อไปทำงานก็อาศัยคุณยายบ้านนี้
หาข้าวหาปลาให้กินนะครับมีใครบ้างอะ
น้องออยน้องไอซ์น้องไนท์น้องไทยครับคุณผู้ชมครับ
สามถึงหกขวบเรียมกันคู่หนึ่งเป็นแฝดนะ
นี่แหละครับอยู่ที่พรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ล่าสุดหน่วยงานนะครับโดยนายอำเภอพรานกระต่ายเนี่ย
เอาสิ่งของจำเป็นไปมอบให้พ่อของน้องเอาประทังชีวิตนะนี่
นะครับส่วนเจ้าหน้าที่อสมก็ไปตรวจร่างกายเด็ก
น้องไม่สบายคุณผู้ชมนะ
นี่แหละครับน้องออยลูกสาวคนโตกับน้องไนท์นะ
ไข้สูงนะแล้วก็ไอ
ส่วนอีกสองคนก็เริ่มมีอาการแล้วเด็กอยู่ใกล้กัน
น้ำลายหอมกันมั่งกอดกันมั่ง
เล่นด้วยกันอย่างนี้ เออแล้วบ้าน
บ้านไม่มีไฟใช้นะครับตัดไฟมาห้าเดือนแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เอามิเตอร์ไปติดตั้งให้ใหม่นะครับ
พ่อไม่ต้องหอบฮิ้วหม้อหุงข้าวไปขอเสียบปลั๊กบ้านอื่นแล้ว

แล้วก็ให้อาสาสมัครนะครับก็เข้ามาช่วยกันทำความสะอาด
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็ก

นะเออนี่วางแผนช่วยกันอะนะ
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นถ้าใครใจบุญ
ใครใจบุญต้องการช่วยเหลือน้องนะครับ

เลขบัญชียังอยู่ไหมเมื่อวานบอกไปทีนึงแล้วอ้าว

ก็บัญชีนี้นะครับจะเบิกได้เนี่ยสามคนต้องพิจารณา
คนก็คือกำนันผู้ใหญ่แล้วก็ครู

คุณพ่อเนี่ยยังไม่มีโอกาสเลยนะครับ
เพราะว่าเพื่อความสบายใจของเงินทุกบาท

จะได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างแท้จริง
บางคนบอกเอ้าบ้านเนี่ยไปช่วยทำไมล่ะ
บ้านใหญ่บ้านโตบ้านพระให้อยู่

ไม่มีคนอยู่ไงก็บอกโยมโยมมีลูกอยู่ด้วยนะ